หลายคนบอกว่าคู่นี้จริงก็สมควรแก่เวลาได้แล้วนะ

ล่าสุดตกลงปลงใจค่ะ

จะเป็นเงินขวัญถุงสำหรับงานแต่งหรือเปล่า
หรือว่าสำหรับการเตรียมงานแต่งก็ว่ากันไปนะคะ
เพราะว่าช่วงสิ้นปีเนี่ยทั้งคู่วางแพลนจะไปทัวร์ยุโรปด้วยกัน

เรียกว่าควงคู่กันรับเงินเลย

ก็เก็บมาเรื่อยในทุกงานแหละครับ
เดี๋ยวแผนเป๊ะมาเดี๋ยวเล่าอีกที
แต่เดี๋ยวจะค่อยเห็นความคืบหน้าบ้างแล้วล่ะ
หลังจากนี้ก็บอกให้ทราบครับว่า

แล้วก็มีการเตรียมงานกันบ้าง นะครับผม

ว่าจริงเราก็คบกันมานานแล้วอะครับ
คือหนูก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกันค่ะว่าแบบจังหวะไหนคือพร้อมหรือไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

เออนะคะแต่เขาน่ารักนะคู่นี้

ร่อยฉันกินแล้วนิดนึงไม่เกี่ยวกับงานเลยนะคะ
แต่ว่าน่ารักคู่นี้ค่ะอีกคู่หนึ่ง